ที่เราต้องลุ้นก็คือใครจะเป็นผู้โชคดี
ได้รับการตรวจสอบจากดวงชะตากับหมอไก่
และแน่นอนว่าหมอกายพอพาที่นี่มารอเราอยู่แล

สดี สวัสดีครับหมอไก่ครับ

แพมแพมอย่างนี้
วันนี้หมอไก่เนี่ยไม่ได้มามือเปล่านะคะคุณผู้ชม
อยากจะให้พูดถึงวัตถุมงคลด้านหน้าก่อน
เพราะว่ามาเยอะมากวันนี้
ค่ะถ้าสมมติว่าใครที่เป็นผู้โชคดีนะคะ
จะได้วัตถุมงคลสามอย่างด้วยกัน

ใช่ค่ะได้ไปวันนี้คุ้มเลยนะคะ
ก็จะมีหลวงพ่อโตสัมปะกงนะคะ
แล้วก็จะมีผ้าห่มองค์หลวงพ่อเป็นจีวรหลวงพ่อค่ะอ่า
แล้วก็จะมีฮูก็คือผ้ายัน

ชิ้นนี้จะเป็นของผู้โชคดีสามท่านแน่นอนนะคะ
แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะรู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของใครที่อยากจะดวงดีดวงปัง
จะมาแนะนำสี่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณไปขอพรแล้วรับรองว่าปังแน่นอน
ใช่ค่ะช่วงนี้ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่กันแล้วนะคะ
แล้วก็ควรที่จะวางแผนในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เพื่อที่แบบว่าเราจะได้ดวงดีในช่วงปีใหม่

ต้องวางแผนแล้วนะเพราะว่าตอนนี้หลายที่ต่างจังหวัดโรงแรมเริ่มเต็มแล้ว
ใช่จริงอันนี้จริงคุณผู้ชม
ที่แรกก่อนเลยนะคะถ้าสมมติว่าคนกรุงเทพที่แบบว่าอาจจะแบบโอ้ขี้เกียจไม่อยากจะไปไหนนะคะ

ใช่ค่ะนะคะถ้าสมมุติจะถามว่าการไหว้พระพรมเนี่ยจะขอพรในเรื่องอะไร
เน้นเลยเรื่องการงานการศึกษา
ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบตอนนี้ยังวิจัยฝุ่นอยู่

เพื่อนที่ฉันก็ไปขอมาได้สมหวังเช่นกัน
เรื่องการงาน ใช่ค่ะแต่ว่าเวลาขอเนี่ยต้องเจาะจงนิดนึงนะคะอย่างเพื่อนดิฉันเนี่ย
เวลาขอก็คือเขาจะบอกเลยว่าต้องการเงินเดือนเท่าไหร่
ระบุไปเลยให้ชัดเจน ใช่ค่ะแล้วได้จริงตามนั้นเลย
เราสามคน ไปขออะไรคะระบุเงินเดือนเหรอคะ คะคุณ
ไปขอเรื่องของหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้า อ๋อแล้วต้องระบุไหมคะ
เรื่องเงินเป็นของนอกกายทำงานแล้วมีความสุขเรื่องของเงินเรื่องของวันหยุดก็ไม่ต้องให้
ชนะเขาไม่ต้องการเงินเดือนค่ะหมอไก่เพราะว่าเขาได้โอนให้ดิฉันหมดเรียบร้อยแล้ว
โอ้ดีนะคะมาโอนให้ดิฉันบ้างนะคะ บัญชียังว่างอยู่ ได้ค่ะ แบ่งกันนะคะ
แต่ว่าใครที่อยากจะขอเรื่องอื่นก็ได้เหมือนกันอำนาจบารมี
สมมุติว่าใครที่แบบว่ายังทำงานอยู่นะคะไม่ได้แบบว่าว่างงานนะคะแต่ว่าอยากจะแบบว่าการงานก้าวหน้า
หรือว่าจะเสนองานอยากจะก้าวหน้าอยากจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแนะนำไปไหว้พระพรหมเลย
สมหวังแน่นอนนะคะจริงการไหว้พระพรหมเนี่ยเหมาะสมสำหรับคนที่ทำงานในองค์กรด้วยนะ
ประจำหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการคือดีหมดได้หมด รวมไปถึงเรื่องของการเรียนอยากให้สอบเข้าสอบบรรจุอะไรต่างก็ได้
แล้วของที่ส่วนใหญ่นำมาถวายที่เราเห็นกันเยอะมากก็คือจะเป็นตัวตุ๊กตานางรำหรืออะไรแบบนี้ด้วยค่ะ อ่าตุ๊กตานางรำนะคะหรือว่าตุ๊กตาช้างก็ได้
หรือว่าจะเป็นพวกมะพร้าวก็ได้มะพร้าวน้ำหอม รวมไปถึงละครรำ
ใช่ค่ะเพราะว่าตรงนั้นเห็นว่าเขาจะมีจุดที่ให้นางรำออกมารำแก้บนด้วยใช่ค่ะ
อยากรู้แล้วว่าวิธีการที่เราจะไปขอพรกับพระพรมเนี่ย

เคล็ดลับการไหว้พระพรมให้สมหวังนะคะ
อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยไหว้ด้านหน้าก่อน

จากนั้นให้เราเวียนไปทางด้านซ้าย

ใช่ค่ะก็คือไหว้เวียนไปทางซ้าย

ก็คือเวียนไปทีละหน้าถูกไหมคะ

ใช่ค่ะนะแล้วก็ให้เราขอเหมือนกัน
เพื่อแบบว่าเราจะได้แสดงความแบบมั่นใจ

ใช่ค่ะไม่ใช่แบบสี่ด้านก็สี่เรื่องเลย

แล้วสามารถไปได้ทุกวันไหมคะ

พระพรมเนี่ยท่านจะไปปฏิบัติธรรมในวันพระ

วันพระไม่ต้องไปนะคะ

ค่ะดูปฏิทินกันก่อนจะไปด้วย
แล้วก็ถือว่าเป็นที่นิยมทั้งคนไทยและต่างชาติ

อีกหนึ่งสถานที่ค่ะเป็นต่างจังหวัดบ้างค่ะ
อ่าให้ไปที่อายุทยาเลยนะคะไปไหว้หลวงพ่อโตสัมปะกงค่ะ
อ่าที่วัดพนันเชิงวรวิหารนะคะ

อ่าใช่ค่ะนะคะที่นี่เนี่ยเน้นเลยโดยเฉพาะคนที่แบบทำการค้าขาย ค่ะ
คนทำธุรกิจการลงทุนนะคะ
เน้นเลยก็คือเป็นพวกเจ้าของกิจการ
หรือว่าคนที่ทำงานประจำแล้วทำอาชีพเสริมด้วย

หรือว่าการเดินทางไปหาโชคหาลาบหาทรัพย์ดี
จะเหมาะสมกับคนที่ค้าขายเป็นหลักแหละ

การเดินทางหรือว่าจะลงทุนเรื่องเกี่ยวกับเงินทองตัวเลขต่าง

แล้วของที่นำมาถวายองค์หลวงพ่อโตนี่จะต้องถวายเป็นอะไรคะ
ก็คือที่นิยมเนี่ยจะเป็นการถวายผ้าห่มองค์หลวงพ่อโตนะคะ
ซึ่งจริงไม่ต้องเอาไปจากกรุงเทพหรือเอาไปจากบ้านนะคะ
เพราะว่าที่วัดเนี่ยจะมีให้บริการอยู่แล้ว
เอาล่ะมาดูเคล็ดลับว่าวิธีการไหว้หลวงพ่อโตสัมปอกงจะต้องทำยังไงกันบ้าง
อย่างแรกนะคะก็คือเราจะต้องบูชาท่านด้วยดอกไม้ทูบเทียนตามปกติ
แต่ว่าจะต้องบูชาแบบว่าด้านหน้าก็คือข้างนอก
เพราะว่าด้านในอุโบสถเนี่ยด้านในวิหารเนี่ยท่านจะแบบว่าไม่ให้ไม่ให้จุด
จากนั้นให้เราเดินมาหน้าองค์หลวงพ่อโต
จากนั้นก็คือให้พนมมือไหว้แต่ว่าตาเราต้องมองไปที่ตาท่านด้วย
แล้วก็อธิษฐานเหมือนเดิมซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ค่ะก็คืออธิษฐานด้านนอกแล้วหนึ่งรอบ
หลังจากที่ไหว้ด้วยการจุดทูปเทียนดอกไม้
แล้วก็เดินเข้าไปในวิหารแล้วก็มองตาท่านแล้วอธิษฐานอีกหนึ่งรอบ

เสร็จสิ้นสองรอบด้วยกันนะคะ
สำหรับใครที่มีโอกาสไปจังหวัดอายุทยานะ
ก็แวะเวียนกันไปได้นะคะวัดพนันเชิงนะคะ
ขึ้นเหนือกันบ้างค่ะหมอไก่
ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ที่นี่มีวัดดัง

ถ้าไปเชียงใหม่แล้วไม่ไปที่นี่ถือว่าพลาดเลยนะ
ก็คือที่หลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำ
ถ้าใครไปปีใหม่เนี่ยเจอดิฉันแน่

เออรอบนี้รอบที่สามแล้วเนี่ย
งั้นแนะนำเลยว่าเรื่องที่ขอแล้วสมหวังคืออะไร
อยากไปเนี่ยจะขอยังไงบ้างเรื่องอะไรแนะนำยังไงบ้าง อ่าจริงๆขอได้ทุกเรื่องเลยนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานการทำธุรกิจการค้าความก้าวหน้าการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหูดีมาก
ขอได้ทุกอย่างขอได้ทุกเรื่องเลยเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วย
อ่าค่ะใช่ขอได้หมดเลย แต่สังเกตว่าที่นั่นเขาจะมีพวงมาลัยดอกมะลิเยอะมากเลยค่ะ
อ่านะคะของที่ควรจะนำไปถวายเนี่ยก็คือเป็นพวงมาลัยดอกมะลินะคะ
จำนวนห้าสิบพวงขึ้นไปนะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหห้าสิบพวงมันเยอะมากนะ
แต่จริงที่นั่นจะมีพวงเล็กพวงหนึ่งเริ่มต้นที่บาทหนึ่งยังมีเลย
พวงเล็กพวงจิ๋วก็มีเหมือนกัน ค่ะ หมอไก่ฮะ สงสัยอะครับ
ทำไมต้องดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปมีที่มาที่ไปไหม โอ้ที่วัดเขากำหนดมาเลย
ใช่ค่ะเวลาที่ไปที่นั่นเขาจะกำหนดเลยว่าต้องห้าสิบพวงขึ้น
แบบนี้นี่มีวิธีการขอไหมคะเคล็ดลับในการที่ไปไหว้ที่หลวงพ่อทันใจ
อ่านะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คือเราต้องไปนั่งอยู่ตรงหน้าหลวงพ่อนะคะ
จากนั้นให้ท่องคาถาบูชาหลวงพ่อก่อน
แล้วก็บอกชื่อวันเดือนปีเกิดของเรา
พร้อมกับสิ่งที่เราต้องการจะอธิษฐานเนี่ยหนึ่งอย่างเท่านั้น
หนึ่งอย่างเท่านั้นอ่าใช่ค่ะบางคนบอกว่าขอการงาน
ขอให้หน้าที่การงานก้าวหน้าขอให้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะไร
อันนี้คือเยอะไป ขออย่างเดียวพอ คือ
ถ้าขอเยอะสามอย่างนี้ต้องไปขอจินนี่ตะเกียงวิเศษนะฮะ

อันนี้ขอหลวงพ่อทันใจประการเดียวอย่างเดียวเลย
อย่างที่เราอยากได้อยากต้องการให้มันบังเกิดกับชีวิตเรา
อย่างเดียวเท่านั้นแล้วต้องนำของอะไรไปด้วยคะ
ก็คือของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราอธิษฐาน

สมมุติว่าบางคนที่ทำการค้าขายอยากจะแบบว่าให้แบบว่ามีเงินทองมากมาย
ก็แนะนำว่าให้เอาสมุดบัญชีไปไห้หลวงพ่อด้วย

ต้องเอาของที่เกี่ยวข้องไปด้วยสมมุติว่าใครที่แบบจะขายที่ขายไม่ออกสักที

อยากมีเงินเยอะเอาสมุดบัญชีไปไปถวาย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
ใช่แล้วถ้าอยากมีเมียเยอะเอาเมียไปไหว้ได้ไหมฮะ

บางคนเข้าใจผิดไงตอนนี้ต้องพูดให้เข้าใจกันก่อน

คุณไม่ได้อยากมีเมียเยอะนะคุณอยากมีเมีย

ใช่ไหม ไม่อยากคุยเรื่องนี้แล้ว

ได้เหมือนกันสมหวังดังปรารถนาเหมือนกันหมอไก่
อันนี้ถือว่าก็การันตีนะถึงความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่

ใครอยากจะลองดูเพื่อความสบายอกสบายใจเป็นที่เดี่ยวก็ลองไปดูตามที่หมอไก่แนะนำนะคะ
แล้วก็สถานที่อีกหนึ่งแห่งนะคะก็คือจังหวัดฉะเชิงเซา

ใช่ค่ะให้ไปไหว้หลวงพ่อโสธรเลย

ขอพรโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน
บางคนทำงานแล้วต้องมีการแข่งขันสูง
แนะนำว่าให้ไปไหว้หลวงพ่อโสธรเลย
ถ้าสมมุติว่าช่วงนี้ใครที่แบบว่าจะสอบบรรจุสอบแข่งขันไปเลยนะ

โดยเฉพาะคนที่เป็นข้าราชการทหารตำรวจ

เพราะว่าอย่างนี้ค่ะคือหลวงพ่อท่านตามตำนาน
ท่านชอบทหารตำรวจเพราะว่าทหารตำรวจปกป้องชาติ

ไข่ต้มเยอะมากเลยที่วัดหลวงพ่อโสธร นะคะ
ถ้าสมมุติว่าใครที่ไปแถวนั้นเนี่ยโอ้โหไข่ต้มเนี่ยเรียงรายเต็มไปหมดเลย ใช่
การไหว้หลวงพ่ออาจจะไม่จำเป็นต้องไข่ต้มอย่างเดียวก็ได้นะคะ
อาจจะเป็นถวายละครลำก็ได้พวงมาลัยดอกดาวเรืองก็ได้เช่นกัน
จะมีโรงละครลำเล็กอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัด

เคล็ดลับเวลาขอพรล่ะคะหมอไก่
เวลาขอพรเนี่ยควรจะขอแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะอย่าขอเยอะ
เพราะว่าเหมือนกับเวลาที่เราขอพรให้เราเจาะจงไป
เหมือนกับว่าเราตั้งใจแล้วว่าเราจะขอในเรื่องนี้นะคะ
เราอย่าวอกแวกจะขอพรให้ได้ก้าวหน้าก็บอกเลยขอให้ก้าวหน้าชัดเจน

ก็จะสมหวังดังปรารถนานะคะ

ก็ขอให้เราเหมือนกับว่ามีสิ่งที่ต้องการชัดเจนเพียงอย่างเดียว
แล้วก็อธิษฐานขอพรไปเลยนะคะ
เพื่อที่จะสมหวังดังปรารถนา
นี่ก็ถือว่าเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของเรานะคะ
แน่นอนว่าในช่วงใกล้จะถึงปีใหม่นี้นะคะ

บางคนบอกว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปวัดต่าง
ตามที่หมอไก่บอกแต่ว่าไปวัดอื่นก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ

สมมุติว่าใครที่แบบว่าไม่มีโอกาสที่แบบว่าจะได้แบบเดินทาง

ก็อาจจะไปไหว้เขาเรียกว่าสารหลักเมือง
ประจำจังหวัดของตัวเองก็ได้เช่นกันนะคะ
ไหว้สารหลักเมืองเนี่ยก็คือเสริมในเรื่องของความมั่นคงของชีวิต
หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง

ต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ
และแน่นอนว่าวันนี้เรามีสามผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือก
มาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
ท่านแรกได้แก่คุณเอกรัฐอสุนีณอายุทยา
ถามมาเรื่องของครอบครัวการเงินสุขภาพและความรักค่ะ

เขาเป็นที่พึ่งให้ครอบครัวคือต้องเหน็ดเหนื่อยทำงานเนี่ยก็เพื่อครอบครัวทั้งนั้น
ไม่ได้แบบเพื่อตัวเองนะคะแต่ว่าครอบครัวเนี่ยมักแบบจะมีเรื่องทะเลาะกันบ่อย
น่าแปลกมากเลยเวลาที่อยู่ห่างกันเนี่ยจะรักกัน
แต่เวลาอยู่ใกล้กันเนี่ยโอ้โหจะมีเรื่องทะเลาะกันตลอด
เพราะฉะนั้นบางทีอยู่ห่างกันมันก็ทำให้เราคิดถึงกัน
ส่วนในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาแบบไม่คาดฝัน
แต่ก็จะมีรายจ่ายแบบไม่คาดฝันเช่นกัน
แนะนำว่าให้เอาเงินไปเก็บในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสด
เช่นการไปฝากธนาคารไปซื้อประกันซื้อทองซื้อหุ้น
ต่างซื้อหุ้นต่าง
แล้วเรื่องของสุขภาพล่ะคะ
เรื่องสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษในเรื่องของพวกทางเดินอาหาร
ช่วงนี้ระวังเวลาในเรื่องของการกินอะไร

อาจจะท้องเสียท้องร่วงได้นะแต่ว่าไม่ได้รุนแรง
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินระบบทางเดินอาหารนะ
ส่วนเรื่องของความรักอันนี้คุณเอกรัฐเนี่ยไม่ได้บอกนะว่าตอนนี้สถานภาพนี่โสดหรือสมรสนะคะ
เราก็ดูให้ทั้งสองสถานภาพเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่ามีคู่แล้วนะคะอาจจะแบบว่ามีเหตุการณ์เข้ามาวัดใจ

อาจจะมีคนอื่นเข้ามาก็แก๊กอะไรอย่างนี้
เป็นบททดสอบ ใช่ค่ะถ้าสมมติว่า ใช่ นิดนึง
ถ้าสมมุติว่ารักกันจริงก็จะไปต่อไปได้อีกนาน

ก็คือเป็นบททดสอบถ้าเราเป็นคู่กันจริงใช่ไหม

แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่มีคู่ล่ะคะหมอไก่
ถ้าสมมุติว่าไม่มีคู่เนี่ยคือจะมีคนเข้ามาคุยแต่ว่ายังไม่ใช่ตัวจริง
เนื้อคู่ของเขาจริงจะมาจากการทำงานอายุมากกว่า

นี่ค่ะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าจากหมอไก่ไปเลยนะคะ
ส่วนท่านที่สองก็คือคุณนารานัชชาพิรมศุกร์
เกิดวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ
ถามมาเรื่องอันแรกเลยอันดับแรกเลยโชคลาภการเงินและการเดินทางค่ะ
ในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภจากการลงทุนหรือว่าการเสี่ยงดวงเนี่ยยังไม่ชัดเจน นะ ค่ะ
แต่ว่าดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินพวกทรัพย์สินชิ้นใหญ่เช่นพวกบ้านรถที่ดิน
ส่วนในเรื่องของการเงินก็บอกแล้วว่าจะได้พวกบ้านรถที่ดินเนี่ยก็ควรที่จะเก็บสำรองเงินเอาไว้
เพราะว่ามีเกณฑ์ต้องใช้จ่าย มีเกณฑ์ต้องแบบเอาเงินไปซื้อพวกบ้านรถที่ดินอะไรพวกนี้
ใช่ก็คือมีเกณฑ์ต้องใช้เงินแต่ว่าการใช้ครั้งนี้การซื้อของครั้งนี้ก็คืออาจจะแบบไม่ได้ซื้อเงินสดตู้มทีเดียวทั้งก้อนเลย
อาจจะเป็นในเรื่องของเงินผ่อนเงินกู้อะไรพวกนี้
ค่ะก็คือเป็นเรื่องของโชคลาภการเงินนะคะ
ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ถือว่าดีคล่องตัวดีแต่ว่าอาจจะต้องแบบว่าระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึง
ระมัดระวังด้วยนะคะการเดินทางค่ะ
การเดินทางเนี่ยดวงมีเกณฑ์เดินทางไกลอาจจะเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ
แต่ว่าดวงของปีหน้าเนี่ยประมาณกลางปีเนี่ยจะยิ่งแบบเดินทางชีพจรรองเท้าหนักขึ้นไปอีก ใช่ค่ะว้าว
เอาล่ะเตรียมความพร้อมของร่างกายให้พร้อมด้วยนะคะ
ยินดีด้วยกับคุณรานัชชานะคะ
ส่วนท่านสุดท้ายท่านที่สามได้แก่คุณวาสนาพาณิชผลค่ะ
เธอมากับวาสนาจริงเกิดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะคะ
ถามมาเรื่องของโชคลาภและก็เรื่องของสุขภาพ
โชคลาภในเรื่องของพวกการเงินอะไรพวกนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ
แต่ว่าดวงมีโอกาสได้โชคลาภเป็นสิ่งของของมีค่าแก้วแหวนเงินทองอะไรประมาณนั้น
แต่ว่าถ้าการเสี่ยงดวงเนี่ยอาจจะยังต้องเบามือหน่อยนะคะ
หรือว่าถ้าแบบคันไม้คันมือจริงก็เอาสักนิดนึงพอหอมปากหอมคอพอ
แต่คุณชนะรีบคันทันทีเลยนะคะ
เลยนะคะคุณค่ะคุณคันแล้วเหรอคะ?

สุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกความดันสายตาหัวใจ
ระวังพวกเรื่องเกี่ยวกับพวกเลือดค่ะระวังไหลเวียนโลหิตต่างใช่ค่ะ
แล้วก็ระวังในเรื่องของพวกแบบว่าเลือดตกยางออก อุบัติเหตุอะไรพวกนี้ อ๋อ เรามีวิธีการแก้เคล็ดไหมคะสำหรับอะไรแบบนี้ ค่ะ อ่านะคะถ้าสมมติว่าดวงเนี่ยมี เกณฑ์เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ
ก็ให้ไปโรงพยาบาลไปตรวจสุขภาพ
สุขภาพเจาะเลือดฉีดวัคซีนอย่างนี้ได้ไหมคะ อ๋อ เป็นการ แก้เคล็ดอย่างหนึ่งให้ให้ เลือดออกให้เจ็บตัวบริจาคเลือดอะไรแบบ นี้ ก็ อ่าใช่ได้เหมือนกันนะให้แบบเจ็บตัวอ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ เออ
ได้เหมือนกันอันนี้เป็นวิธีการแก้เคล็ดนะเรียบร้อยนะคะครบถ้วน
โชคดีวันนี้นะคะที่ได้รับการตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่และได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าให้หมอไก่

ก็คือวัตถุมงคลวันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามอย่างด้วยกันใครได้ไปโอ้โหถือว่าโชคดีมากเลยนะคะก็คือจะมีหลวงพ่อโตสมปกงนะคะ
ซึ่งคุณจะไปบูชาบนหิ้งก็ได้นะคะ
ในรถก็ได้หรือว่าบ้านก็ได้

แล้วก็จากนั้นเนี่ยทำการบูชาด้วย

เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าจะบูชาไม่เป็นนะคะ

แล้วก็อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องของการงาน

ยินดีกับสามผู้โชคดีด้วยนะคะ
ส่วนใครยังไม่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่

หมอไก่จะมาเจอเราเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ

สำหรับวันนี้ขอบคุณหมอไก่ค่ะ ขอบคุณครับหมอไก่ครับ โอ้โห เรียกได้ว่า
ครบถ้วนจริงนะครับเรื่องของโชคลาภ วาสนาก็ว่ากันไป ค่ะ